คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้คือบ้านพักแห่งนี้เขาจะแบ่งเป็นห้องๆแล้วก็จะมีคนงานเนี่ยมาพักปรากฏว่าคุณขวัญคุณผู้ชมดู
แล้วคือกว่าจะดับได้มันพังเสียหายหมดแล้ว
ไปหมดเลยหลอมละลายไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งพากันไปดับไฟแล้วเจ้าของห้องพอที่กลับมาถึงปั๊บเข่าซุดร้องไห้นี่
กลับมาจากทำบุญด้วยนะฮะ ดูบรรยากาศครับ
คือใจสลายฮะเพิ่งจะไปทำบุญแล้วกลับมาถึงเนี่ย
ปรากฏว่าไฟไหม้ห้องพัก วอดหมดเลยครับ
เห็นแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้ใช่ครับ
เป็นแรงงานชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่า
ก็แต่งตัวสวยหล่อกันไปทำบุญน่ะเนอะ
รับบุญกลับมาถึงบ้านเห็นห้องโดนไฟไหม้แบบนี้ก็ช็อกครับ
ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองราชบุรีรับแจ้งว่า
มีไฟไหม้บ้านพักซึ่งบ้านพักหลังนี้
เขาจะแบ่งซอยเป็นห้องหกห้องให้คนมาพัก
อยู่ในพื้นที่ตัวเมืองราชบุรีเลยครับเจ้าหน้าที่มาพร้อมกับรถน้ำ
ฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงอะ นี่ฮะ
คุมได้แล้วไม่มีไฟแล้วเหลือแต่ควันแล้วก็ป้องกัน
ไม่ให้มันปะทุขึ้นมาอีกครั้งตรวจสอบเบื้องต้น
ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านพักพังเสียหายเกือบหมดเลย
สรุปได้แบบนี้รถกระบะไฟไหม้ด้านหน้ารถ
มอเตอร์ไซค์สองคันจักรยานสามคัน
เครื่องมือช่างวัสดุก่อสร้างเนี่ยครับ
พังเสียหายเพราะว่าไฟโอ้โหล้อจักรยานไปหมดเลยนะฮะ
มูลค่าความเสียหายหลายแสนบาทครับ นอกจากนี้ก็พบว่าซากไก่ชนเนี่ยถูกไฟไหม้ด้วย
รวมแล้วซากไก่ชนแบบนี้ สิบสอง ตัวนะครับ
แล้วบางตัวเนี่ยราคาหลักพันบางตัวราคาเป็นหมื่นโอ้โห สภาพดูดิเนื้อ
เหมือนไก่เผาเลยอะ ใช่ครับ ไก่ชนมันราคาสูงจริงอะ ค่ะ
ทางด้านของในมอนอายุ สามสิบสาม ปีชาวเมียนมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าพักอยู่ที่บ้านหลังเนี้ย
เขาอยู่ห้องที่หกแล้วตัวเขาเนี่ยนอนอยู่ในห้อง
เมื่อตอนช่วงเช้ารู้สึกร้อนออกมาดูเฮ้ยไฟไหม้
หลังจากนั้นก็เลยรีบบอกทุกคนขอความช่วยเหลือ
ในขณะที่เพื่อนเพื่อนซึ่งพักอยู่ห้องอื่นอื่นเนี่ยไปทำบุญกันหมดอืม
คาดว่าจุดต้นเพลิงเนี่ยเริ่มมาจากห้องที่หนึ่ง
โชคดีเขาอยู่ห้องที่หกห้องสุดท้ายเลย อ่า
คิดดูสิครับถ้าเกิดเขาอยู่ในห้องที่หนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จากการสอบถามข้อมูลครับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่พักอาศัยในบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะ
ทุกคนกอดคอกันร้องไห้ช่วยกันปลอบใจ
คือสองในหกครอบครัวทองคำเก็บเอาไว้ในห้องพัก
น้ำหนักสี่บาทจมอยู่ในกองไฟ
เงินสดกว่าสี่หมื่นจมอยู่ในกองไฟ
ข้าวของเครื่องใช้ต่างก็เดี๋ยวคงต้องมาตั้งต้นตั้งหลักกันใหม่
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรทำไมไฟถึงไหม้ได้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมเป็นกำลังใจให้นะครับ